พาไปที่ขอนแก่นนะคะ ไปช่วยล่าตัวชายวัย สี่สิบ ปีคนหนึ่งที่อาการก็น่าจะเข้าข่ายโรคจิตแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าไปควักอวัยวะเพศโชว์แล้วก็สำเร็จความใคร่โชว์ทั้งนักเรียนนักศึกษาไปจนถึงเด็กอนุบาลวัยเพียงแค่ห้าขวบอะค่ะ
เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าคนกระนวลค่ะโพสต์แจ้งเตือนภัยชาวบ้านเลยนะ
ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ระวังบุคคลอันตรายจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
เป็นผู้ชายผิวเข้มอายุประมาณสี่สิบปี
ประกบรถผู้เสียหายทำทีเรียกให้จอดรถถามทาง
จากนั้นควักอวัยวะเพศโชว์แล้วจับต้นขาเหยื่อ
มีผู้เสียหายลักษณะแบบนี้สามรายแล้วนะคะ

กลุ่มผู้เสียหายอย่างที่บอกค่ะมีตั้งแต่วัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา
ลามไปจนถึงขั้นเด็กอนุบาลค่ะ
ก่อเหตุระหว่างถนนจากบ้านคำครึ่งไปถึงบ้านโคกกลาง
ระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรซึ่งก่อเหตุแบบนี้ต่อเนื่องมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
ล่าสุดไปก่อเหตุกับเด็กอนุบาลวัยห้าขวบอะ
คือน้องเนี่ยนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ริมถนนภายในซอยค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็เรียกเด็กบอก
มานี่มานี่ลุงถูกงูกัด
เด็กก็วิ่งไปควักงูออกมาให้เด็กดูเลยค่ะ
แล้วก็ช่วยตัวเองต่อหน้าเด็กอะคุณตายแล้ว
เด็กตกใจก็วิ่งหนีกันตะเลิศเลยค่ะ
ขาว สีขาว แล้วเขาพูดอะไรกับหนูบ้าง เขาเขาเรียก เพื่อนหนูไป

ลูกเพิ่นหรือหลานเขาเจ้านี่แหละค่ะบอกว่า
กัดงูโดนงูกัด
แล้วทีนี้พวกหนูก็
แล้วทีนี้ก็เลยมาแล้วทีนี้
เขาก็เลยเอาพวกหนูดู
แล้วทีนี้พวกหนูก็เลยวิ่ง
คุณเด็กห้าขวบคุณทำอย่างนี้กับเด็กได้ยังไง
บอกว่าเราดัดเสียงน้องนิดนึงนะครับ
เพื่อเป็นการปกป้องพยานนะครับเสียงก็เลยอาจจะดูทุ่มหน่อยนะ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีลูกบ้านมาแจ้งให้ทราบนะ
แต่ว่าตอนนี้คือเห็นจากเพจก็พอจะรู้ข่าวแล้ว
ก็จะเตือนภัยให้ชาวบ้านระมัดระวังตัว
ตำรวจเองก็ลงพื้นที่สอบสวนหาหลักฐานจากชาวบ้านในพื้นที่สามหมู่บ้านแล้วนะคะ

ก็จะหาหลักฐานแน่ชัดเลยให้เห็นทั้งรูปภัณฑ์สันธาร

ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ช่วยแจ้งตำรวจสภกระนวลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
จะได้รีบจับตัวผู้ต้องหาคนนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ